สวัสดีค่ะแกเกิดกลับกล้องกับใครวันนี้นะคะ
สวัสดีค่ะเกะกะกองถ่ายวันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมค่ะมาสืบหาเคล็ดลับความสวยของ
ดิวอริสรากันนะคะไม่ว่าจะเป็นสายแบ๊วแบบนี้หรือว่าสายฝอแบบนี้โอ้โหใครอยากรู้นะคะว่าเธอ
มีเคล็ดลับยังไงนะคะต้องดูจนจบนะคะ
ลุคนี้สวยมาก เป๊ะปังเวอร์
ยังไงคะลูกดิวยังไงคะ ยังไงคะนักไงคะ

สื่อแน่นมากค่ะ

คะ
ทุ่มเทมากนะคะ ก็คือใครก็ตามอะถ้ายังไม่รู้เรื่องของใจจริงอะไรเงี้ย อันนี้คือไลฟ์เหรอ?

คนถามว่าดิวไม่เล่นละครแล้วดิวทำอะไร
ก็ทำงานคอนเทนต์ในไอจีไงค่ะ

นางบอกว่าชุดนั้นในสตอรี่ดูนางอะ

ซึ่งแบบถ้าคนปกติคงไม่ใส่

ดีใจอยากให้นางแต่ง

อยากให้นางได้แต่งงานกับผู้ชายที่ดีรักนางอะไร
ทาปากให้มันใหญ่ๆขึ้น ใหญ่ๆขึ้น
แต่งแต่งรูปช่วยได้นะแต่งรูปช่วย

ต้องแบบมีเมคอัพช่วยแล้วเราก็ต้องแบบมีอุปกรณ์เสริมช่วยนิดนึง
แซ่บแบบดิวบอกเขาหน่อยว่าต้องทำยังไงบ้าง
ก็ถ้าอยากคือคือถ้าเราอยากแบบสวยแซ่บขึ้นเราก็พยายามอย่าหยุดสวย
เราก็ต้องรอดูว่าโอเคเทรนด์มันเป็นยังไงเมคอัพเป็นยังไง

ก็ตามส่องไอจีดิวเนาะ ได้จ้า บ๊ายบาย